คุณผู้ชมค่ะหลายพื้นที่ก็ร่วมกันจัดพิธีบำเพ็ญกุศลอัญเชิญเท่าดอกไม้จันทร์ลอยในแม่น้ำนะคะ
ท่ามกลางความโศกเศร้าของประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่าค่ะ
ไปดูที่แรกกันก่อนนะคะคือที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายปวินชำนิประสาท
นำหัวหน้าส่วนราชการ ตุลาการอัยการศาลทหารตำรวจ และประชาชน
โดยมีพระสงฆ์เก้ารูปประกอบพิธีสงฆ์ทางศาสนา
ในพิธีวางดอกไม้จันทร์ของประชาชนในส่วนภูมิภาค
พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ
เฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพันศา
จากนั้นอันเชิญพระโกรธบรรจุเท่าดอกไม้จันทร์

เพื่อประกอบพิธีลอยเท่าดอกไม้จันทร์
ณพลับพลาสันเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนอำเภอแม่แตง
สำหรับเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนเป็นเขื่อนที่สร้างขึ้น
ตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เดิมชื่อว่าเขื่อนแม่งัด
เขื่อนสร้างปิดกั้นลำน้ำแม่งัด
ที่บ้านแม่วะตำบลช่อแลอำเภอแม่แตงค่ะ
เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้า
และเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิดเขื่อน
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพัน
ที่วิหารหลวงพ่อพุทธชินราช
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร

นายพักขพงศ์ธวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัด
พร้อมด้วยพลโทวิจักษ์สิริบันศพ
แม่ทัพภาคที่สามและข้าราชการทหารตำรวจ
ร่วมการประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์
และพิธีอันเชิญเท่าดอกไม้จันทร์ลงเรือไปลอย
แม่น้ำน่านบริเวณหน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ

ส่วนที่ทะเลสาบฮาลาบาลาเขื่อนบางลาง
อำเภอบรรนังสตาจังหวัดยาลานะคะ
นายอนุชิตตระกูลมุทุตาผู้ว่าราชการจังหวัด
นำส่วนราชการสารทหารตำรวจ
และข้าราชการพลเรือนประชาชน
ประกอบพิธีอันเชิญพระโกรธบรรจุเท่าดอกไม้จันทร์
ที่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดยาลา
ได้ร่วมพิธีวางดอกไม้จันทร์
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

ณพระเมรุมาตรจำลองและซุ้มถวายดอกไม้จันทร์ทั้งเจ็ดอำเภอ
เข้าประกอบพิธีลอยเท่าดอกไม้จันทร์
โดยจุดทูปเทียนบูชาแม่ย่านาง
นำพระโกรธบรรจุเท่าดอกไม้จันทร์

กล่าวคำบูชาเจ้าแม่นาธี

โดยโยนเหรียญเงินเก้าเหรียญ

โยนดอกกุหลาบและโปรยดอกดาวเรือง

จังหวัดนครนายกนะคะประสบกรณิกร

เหล่าข้าราชการทหารตำรวจ

พร้อมใจกันร่วมอัญเชิญเท่าดอกไม้จันทร์
ลอยเหนือเขื่อนของพ่อขุนด่านประการชน

โดยมีนายณัฐพงศ์สิริชนะผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน